ส่วนรายนี้ค่ะก็หนีไม่พ้นนะคะก็กลายเป็นผู้ต้องหา
แล้ววันนี้ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สำหรับคนร้ายมือยิงสองศพที่ก่อเหตุที่เซเว่นอีเลเว่น
แล้วก็โรงพยาบาลสนามนะคะโดยตำรวจสนพหลโยธินค่ะคุณผู้ชม
คุมตัวนะคะผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วันนี้สองจุดด้วยกันนะคะจุดแรกก็คือที่หน้าห้องพักเลขที่
ครับ นี่ค่ะคือวันนี้คนไป มุงดูกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
จุดนี้เป็นจุดที่คนร้ายมาเปิดใช้เป็นสถานที่ดื่มกินเบียร์
มีการกินเบียร์ก่อนก่อนที่จะไปก่อเหตุหลังจากไปชี้จุดหน้าห้องเสร็จแล้ว
ตำรวจก็นำตัวคนร้ายขึ้นรถตู้ของสนพหลโยธินไปจุดที่สอง
จุดนี้แหละค่ะก็คือร้านสะดวกซื้อปากซอยลาดพร้าวยี่สิบห้า
อยู่ห่างจากโรงแรมประมาณสองร้อยเมตรค่ะตำรวจนำตัวคนร้ายเข้าไปในร้าน
แล้วก็จำลองเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุตั้งแต่เดินมาที่แคทเชียร์
แล้วก็มีปากเสียงกันแล้วก็ก่อเหตุยิงในรัฐวิทย์
พนักงานร้านสะดวกซื้อหกนัดมีการถามด้วยว่าตายหรือยัง
นะคะระหว่างทำแผนประชาชนไปกันไปดูกันเนี่ย
ก็มีเสียงด่าทอต่อว่าจากชาวบ้านที่ไม่พอใจ
กับการกระทำของคนร้ายรายนี้นะคะตำรวจต้องใช้วิธี
เอารั้วเหล็กมาปิดล้อมบริเวณหน้าร้านเพื่อที่จะป้องกันเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็ป้องกันให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ด้วยค่ะ
คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องมันไม่มีใครรู้สักคนมันเคยทำแบบนี้ก็คือ
เดียวค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอทุกคนเป็นธรรมขอให้ขอความเป็นธรรมกับทุกคนว่าให้ประหารเขาอย่างเดียวแค่นั้นค่ะ
อยากขอโทษแล้วก็หลังจากนั้นก็ตำรวจก็คุมตัว
ขึ้นรถตู้กลับสนพหลโยธินค่ะ
นั่นคือจุดแรกที่เขาก่อเหตุแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยตำรวจนะครับนำตัวคนร้ายไปที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟู
ผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี
คือตรงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีไปโรงพยาบาลสนามไงนะฮะที่เขาไปก่อเหตุสถาบันธัญรักษ์เนี่ย
คนร้ายนะครับขับรถกระบะอีซูซูดีแม็กสีขาวทะเบียนสามทอผู้เท่า
ขอไข่หกสองสามสามกรุงเทพมหานคร
แล้วใส่ชุดลายพรางทหารสวมหมวกเบเร่สีแดง
ลงจากรถมากราดยิงนายสุขสรรค์สาวพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
เขาเป็นผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าจนเขาเสียชีวิต
เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
มาเริ่มทำแผนจากจุดแรกครับที่ผู้ต้องหาเนี่ยขับรถมาจอดบริเวณ
ป้อมรอปภนะฮะเป็นประตูทางเข้าโรงพยาบาลสนาม
โดยแจ้งกับรอปภบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะ มาจากโรงพยาบาลราชวิถี

บังเอิญไปเจอผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เคาะร้ายพอดี
ชักปืนยิงใส่จนเสียชีวิต
จากนั้นก็ขับรถมาจอดทางทิศเหนือของอาคารของตึก

แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
รวมทั้งช่วงที่ขับรถออกไปนะฮะออกจากสถานที่นี้
ก็ยังยิงปืนใส่รอปภเขาด้วยนะ

ไม่มีการพาตัวคนร้ายเข้าไปในโรงพยาบาลสนาม

เพราะสถานที่คือมันเป็นสถานที่ดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

จึงใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดประกอบในหลักฐานแทน
โดยการทำแผนเนี่ยมีกำลังตำรวจคุ้มกันอย่างแน่นหนาเลย
คุณผู้ชมดูภาพต่อไปนี้ดีนะ
นี่คือนางร่มเย็นบุญสืบภรรยาของนายสุขสรรค์ที่เสียชีวิตนะครับ
มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของผู้ต้องหา
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
ไม่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
เพราะก่อนจะบุกเข้ามายิงสามีป้ายก็เยอะแยะรอบโรงพยาบาลเลย
บอกว่าคนร้ายเป็นคนมีการศึกษามีสติสมประกอบทุกอย่าง
จะไม่รู้ได้ยังไง ตอนที่เขาตายช่วงเย็นยังคุยกันอยู่เลยค่ะ เพราะเขาก็บอกว่าเขาจะได้
กลับบ้านแล้วคือคุณเพิ่งจะมาเสียใจเหรอคะกับการเสียชีวิตกับการตายของ ของคนคนหนึ่งอะที่เขามารักษาตัว คุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมดูนะที่ผมบอกให้ดูนะ

ยกมือท่วมหัวกลางขาทั้งสองข้างออก
แล้วก็เรียกวิญญาณนายสุขสรรค์ให้กลับบ้านดูอีกทีฮะ
บอกพี่ไม่ได้เป็นลม
ขอปล่อยดวงวิญญาณสุขสันต์สาวพันธ์ลูกค่ะกลับบ้านด้วย

นามสกุลเขากลับบ้านด้วยพ่อ เรียก นามสกุล เอ อ
เขาด้วย ให้เอากลับบ้าน เออ อย่ากักลูกค้าไว้

เขาจะปล่อยเขาอยากให้ให้กลับไปกับกับพ่อปู่ ครับ ครับ ไป ไปรับเขากลับบ้าน

คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
พลตำรวจตรีชยุทธ์มารยาทนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนร้าย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนและก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
จากนั้นก็คุมตัวมาสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมต่อที่
สนประหลโยธิน และเตรียมจะนำตัวไปขออนุญาตศาล
อาญาถนนรัชดาพิเศษฝากขังผลัดแรกในวันพรุ่งนี้
พร้อมคัดค้านการประกันการประกันตัว คุณผู้ชมครับล่าสุดเวลา
นาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่สืบสวนสพประตูน้ำ
จุฬาลงกรควบคุมตัวนายกวินหรือว่าคนร้ายคนนี้เนี่ย
มาคุมขังที่สนพหนโยธินหลังทำแผนเสร็จสิ้น
โดยระหว่างเดินเข้าห้องขังนะครับผู้สื่อข่าวพยายามพูดคุย
กับคนร้ายก็ยกมือไหว้แล้วก็กล่าวขอโทษ
กับสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็เดินเข้าห้องขัง
ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยวันพรุ่งนี้นะครับ
จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาเวลาประมาณสิบนาฬิกาครับ